แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของร่างทรงเนี่ยค่ะ

เขาก็มีกลุ่มที่เขารวบรวมพยาหลักฐาน

อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาก็ร่วมกับทางกลุ่มแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
สมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย

อย่างที่บอกว่าเขาไปแจ้งความที่กองปราบ
แจ้งความนางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะ
ร่างทรงสี่จีว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์

ภรรยาอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าแจ้งอยู่ฝั่งเดียว
เพราะว่านายอัชริยะบอกว่า

ก็ลักษณะเข้าข่ายความผิดคือเหมือนกับอ้างตัวเป็นหมอ

ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับหมอปลาค่ะว่า

จะชี้แจงอะไรยังไงไหมเนี่ยค่ะ
นายจีรพันธ์เพชรขาวหมอปลานะคะก็บอกว่า

ไม่เคยไปขอเงินใครที่มาแจ้งความมากล่าวหากันเนี่ย

ทุกวันนี้มีคนไปบำบัดวันหนึ่งก็เก้าสิบนาทีต่อคนไปทั้งวัน

ไม่มีการพูดถึงเรื่องของการทำบุญการแก้กรรม

หมอปลาบอกว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่หมอปลาทำ
รับว่าโกรธมากที่เอาชื่อไปแอบอ้าง
เพราะว่าไม่เคยให้ใครไปเรียรายเงินอะไร
ส่วนประเด็นที่ล่ามโซ่คนที่ไปบำบัดก็ยืนยันว่าไม่เคยทำ
ญาติของผู้มาบำบัดเขาทำกันเอง
แล้วเขาก็เดินทางมาหาเองทั้งนั้นไม่เคยไปรับใครมา
แต่ละคนก็มาพักอยู่เนี่ยเขาก็มาใช้น้ำใช้ไฟ
หมอปลาบอกว่าก็ไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายอะไรซะด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ
ส่วนเรื่องของการจับพวกร่างทรงก็ยืนยันว่าเห็นด้วย
แต่หมอปลาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับพวกร่างทรง
เขาไม่ได้ร่างทรงอะไรเลยนะคะเขารักษาคนเขาบอกแบบนี้
แล้วก็เนี่ยอย่าเอาเขาเข้าไปเกี่ยวข้องได้ไหม
มันไม่มีครับที่ว่าต้องให้คนมาสร้างเสียเงินอะไรเก้าหมื่นเนี่ย

คือใครมาหาผมถามว่าผมสร้างตรงเนี้ยตั้งแต่แฟนมาเนี่ยตกเกือบสามปีเนี่ย
ไม่เคยมีใครพูดเลยว่าผมไปเรียรายไปขอเงินคนนะครับ
แม้กระทั่งทำหนังสือจดหมายไปขอเงินคนมาสร้างอะ
ผมไม่เคยไปแบมือขอใคร คือเรามีแค่ไหนเราค่อยๆสร้างแค่นั้นคือทรัพย์สินของแฟนผมเอง
นะแต่บอกว่า ให้ไปขอเงินกับเก้าหมื่นขอโทษและคนที่ไปขอที่เป็นข่าวตรงเนี้ย
คุณไม่ได้มีเงินนะครับ แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผมตั้งเก้าหมื่นอะ
สิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่ผมทำมันตรงข้ามโดยสิ้นเชิง อะไรมาเก้าหมื่นจะบ้าบอคอแตก
ผมโกรธมากไอ้เรื่องที่เอาชื่อเราไปแอบอ้างอะแล้วว่าหมอปลาให้มาขอนู่นขอเนี่ย
และบางคนอ้างว่าเป็นลูกศิษย์ผมอยากจะพูดออกทีเลยว่า ผมที่มีลูกศิษย์มาร่ำเรียนกับผมเนี่ยไม่มี
เพราะผมไม่เคยเอาใครเนี่ยมาสอนวิชาให้เขาเพื่อไปหลอกคน ผมอยู่ของผมตรงเนี้ยแล้วก่อนที่จะจะช่วยการดูแลกันเนี่ย
ก็อธิบายแล้วว่าเราเคารพการตัดสินใจของพวกคนเหล่านั้น ให้ผมช่วยผมก็ช่วย โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วพอถึงเวลาพอเป็นประเด็นข่าวอยากดัง ก็บอกว่าเนี่ยเสียสุขภาพจิต และตอนที่คุณทำกันอะ
คุณไม่สุขภาพจิตเหรอ หาพอมาประเด็นข่าวปั๊บเอาเลยครับ
ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอาจารย์ ผมว่ายิ่งเพ้อเจ้อไปเรื่อยครับ
ตรงนี้ขอโทษนะครับบ้านผมครับบ้านของผมเองนะฮะ
ไม่ใช่บ้านคุณ แล้วผมก็ไม่ได้ไปรับคุณมาจากบ้านคุณมาหาผม
พวกคุณมากันเองนะครับ แต่คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอะไม่มีใครเขาจะพูดเลย
มาสัมผัสสิครับมาสัมผัสนะอย่าไปสร้างตัวละครอะไรอะ
คือผมบอกแล้วต้องพูดความจริงดิไอ้วันที่คุณเข้ามาหาผมอะ
และกับวันที่คุณกลับกันไปเนี่ย มันคนละอย่างเลยนะ